ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่วัดเขาพระทองที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยมาไหว้พระที่วัด
ไหว้พระอยู่ดีเนี่ยก็มีลักษณะท่าทางอาการลุกขึ้นร่ายรำเหมือนกับมีใครมาเข้าสิง
แล้วก็บอกว่าดีใจที่พระพุทธรูปของบรรพบุรุษยังอยู่ที่นี่ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ วันนี้จะ
ดังกว่านี้ เจ้ากรรม
ไว้เลย ปกติเราไม่เคยเข้ามา แต่วันนี้
เราเข้ามาด้วยบุญบารมี

อาจารย์เก็บรักษาไว้ดีๆมันเป็นมรดกของนครศรีธรรมราช อันนี้มันเป็นของตัว
นี่ฮะหลังจากร่ายลงร่ายรำตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปพูดไปบอกอะไรอยู่
แล้วก็เดินย่างสามขุมเหมือนกับขุนนางสมัยโบราณนะฮะสลับร้องไห้เลยนะครับ
จับใจความก็ประมาณว่าเธอเป็นลูกหลานเจ้าเมือง
แล้วก็ไปนำพระพุทธรูปองค์เล็กมาบอกพระพุทธรูปเนี่ยเป็นของทวดของเธอ
มาฝากให้ทางวัดเนี่ยช่วยเก็บรักษาไว้ให้ดีมาเที่ยวที่วัดเนี่ยมากราบพระที่วัดเนี่ย
ดีใจเหลือเกินได้มาเจอพระพุทธรูปของทวดของเธอนี่ฮะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นนั่งอยู่บนด้านบนเนี่ยคือพระมหา อาจารย์อนันต์นะครับ
พระมหาอารยนันต์นะฮะ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอก็เดินเข้าไปกราบนะจนเจ้าวาดท่านต้องพรมน้ำมนต์ให้นะครับ

โยมสองท่านเป็นสามีภรรยากันได้ เดินทางมาทำบุญที่วัดเขาพระทอง
แล้วก็มานั่งสนทนาธรรมกับอาตมา เป็นที่มาที่ไปของวัดเขาพระทอง
แล้วก็อาตมาก็เล่าถึงพระโบราณที่อยู่ณวัดเขาพระทอง
ซึ่งได้เก็บไว้เพื่อญาติโยมได้สักการะบูชา
โยมผู้หญิงก็อยากจะชื่นชมเป็นบุญบารมี
อาตมาก็อัญเชิญพระพุทธรูปโบราณมาให้ได้ชื่นชม
ขณะที่รับไปจากอาตมาก็มีอาการดังที่ปรากฏในภาพ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอจินไตย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

เจ้าวาดวัดเขาพระทองนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
วัดเขาพระทองที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

ถ้าท่านยังจำได้กระแสแหวนหัวนโม
มีผู้หญิงที่เกิดอาการคล้ายถูกสิงร่างเนี่ย
ส่วนผู้หญิงท่านเนี่ยนะฮะเป็นนักธุรกิจไทยในเวียงจันทร์นะครับ
มาที่วัดเนี่ยมากับสามีสามีเคยเป็นตำรวจเป็นภูมิกับอยู่หลายสถานีตำรวจในพื้นที่ภาคใต้
นี่นะฮะ อาการเป็นแบบนี้หลังจากที่ได้จับองค์พระพุทธรูป ที่วัดที่เคยถูกขโมยไป
แล้วไปขโมยอ่าขโมยเนี่ยไปเจออาถรรพ์จนต้องเอามาคืนนะครับเธอก็มาที่วัด นะ
พอได้จับพระพุทธรูปบอกว่าอยากเห็นอยากดูเหลือเกินขโมยไปแล้วขโมยเจออาถรรพ์ต้องเอามาคืนเนี่ย
พอจับพระพุทธรูปเท่านั้นแหละเธอก็ร้องห่มร้องไห้
แล้วก็พูดเสียงดังบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนี่ฮะที่โชว์อยู่เนี่ย
เป็นของบรรพบุรุษของเธอเมื่อหนึ่งพันปีก่อน
เมื่อหนึ่งพันปีก่อนเนี่ยเคยนำคณะขนพระพุทธรูปรวมทั้งทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากมาจากจีน
มาร่วมก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีที่นครศรีธรรมราช
แต่เมื่อมาถึงภูเขาแห่งนี้เนี่ยทราบว่าพระบรมธาตุเจดีย์สร้างเสร็จแล้ว
ก็เลยขนพระพุทธรูปมาไว้ในถ้ำนะฮะที่วัดเขาพระทองเนี่ยนะฮะ แล้วก็ช่วยกันสร้างวัดเขาพระทองขึ้นมา
เธอบอกเธอดีใจมากที่วันนี้พระของบรรพบุรุษของเธอยังอยู่นะบางช่วงก็บอกเป็นของต้นตระกูลด้วยนะครับ
ซึ่งทางท่านเจ้าวาดวัดเขาพระทองนะครับท่านบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ขอให้ใช้สติปัญญาวิเคราะห์กันกันแล้วกันนะครับ ส่วนพระพุทธรูปที่มีอยู่ในวัดเนี่ยมีเยอะ
มีจำนวนมากแล้วก็มีมานานแล้วแต่จะมีตั้งแต่สมัยไหนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่ามันก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีนึงแต่ว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าเนี่ยมีมาพันปีแล้ว
พระพุทธรูปองค์นี้บรรพบุรุษของเธอเนี่ยเคยเดินทางมาที่วัดแล้วก็เอามาไว้ที่นี่